เรื่องนี้เรื่องบนท้องถนนเวลาเล่ามันจะมีแต่เรื่องของความหัวร้อน
ไม่ค่อยมีใครนะหัวเย็นถ้าหัวเย็นเราไม่มาเล่าเนอะ
หัวร้อนกันอีกแล้วแล้วคือแท็กซี่แท็กซี่บอกงง
งงจริงๆขับรถมาส่งผู้โดยสารอยู่ดีๆเจอวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา ขี่ประกบ ฮะ
ประกบไม่พออาวุธมาด้วยจะมาตีจะมาทำร้ายเขา

กล้องหน้ารถชัดอยู่นะ แล้วก็มีเสียงทุกอย่างเก็บได้หมดเลยนะครับ
ทุกอย่างค่ะคุณคนขับแท็กซี่คุณลุงคนนี้นะคะพูดตลอด
มีอะไรอะไม่ได้ทำอะไรเลยมาบีบแต่ทำไมมาบีบแต่
ยังไม่ได้ทำอะไรมาหาเรื่องจะมาตีมันเกินไปไหม
กล้องหน้ารถบันทึกไว้หมดเกลี้ยงเลยค่ะนี่ค่ะเป็นพี่คนขับรถแท็กซี่นะคะ
ขี่รถตามมาดักซ้ายทีขวาทีมากันเจ็ดแปดคันนะ
แต่ว่าพอดีเราเห็นด้านหน้าเนอะเราก็จะเห็นตอนแรกคันเดียวอันนี้ตอนนี้เป็นสองคันละ
เขาบอกมากันเยอะในมือถือไม้ก๊อฟบีบแต่ใส่ด้วย
และดักหน้ารถลงมาโวยวายท้าตีท้าต่อยเขา
คุณพี่คนขับแท็กซี่อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะผู้เสียหายบอกแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นของวันที่สองกุมภาพันธ์
ขับรถไปส่งผู้โดยสารเสร็จแถวหน้ารามสอง
ถูกกลุ่มวินนี่แหละค่ะคู่กรณีเขาบอกลักษณะนะ

ใครแน่นอนไม่รู้จักและไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ คือผมอยากให้ทุกคน คือผมก็ถามว่าพี่มาล้อมรถผมทำไมมาเจ็ดแปดคน
มาท้าผมท้าตีท้าต่อยแล้วผมมาแค่คนเดียวเขามาเจ็ดแปดคน
พี่มองว่าเขาเหมือนแบบเป็นพวกมาเฟียอะไรอย่างนี้ไหม?

เขาทะเลาะกับผมเสร็จเขารีบขี่ไปที่วินเพื่อไปเอาไม้
เอาไม้เสร็จแล้วก็เขาก็ปาดขวามาเพื่อที่จะมาปาดรถผมไม่หยุดเลย

กลัวเขาไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวตำรวจไม่กลัวอะไร
คือทำพฤติกรรมอย่างนี้มันไม่น่าไว้วางใจ
เขากลัวเนี่ยผู้เสียหายเขาก็กลัวแล้วเขาเจอแบบนี้อยู่ดี

เอาเป็นว่าเจ้าตัวไปแจ้งความไว้ที่สนอุดมสุขแล้ว
ฝากตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็ดูแลหน่อยนะคะ
เมื่อกี้มากันประมาณสัก เจ็ดแปด คันใช่ไหมฮะ